เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค
ทั้งสองเหตุการณ์เลยเรื่องเกี่ยวกับการย้อนสอน
อย่างคลิปแรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์
ปาดมาสองเลนสามเลนนะคะเพื่อจะย้อนสอนไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

แล้วดูสิ คือ ปาดมาแบบนี้ค่ะสองสามเลนเนี่ย โอ้โ ห
จากเลนส์ฝั่งซ้ายสุดแล้วเป็นยังไงคะกระบะ
คือไม่สนใจโลกเลยนะ ไม่สนใจอะไรเลย
ข้างหลังจะมีรถคันไหนขับตามมานี่ไม่สนใจเลย

แล้วทำให้กระบะเนี่ยคือเขาพยายามจะหักหลบ
จนฉลบไปเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นนะคะ
แล้วเดี๋ยวดูนะมอเตอร์ไซคันนี้ที่วงสีแดงไว้

คือเหมือนกับเขาน่าจะไปเลี้ยวตรงขวามือข้างหน้าตรงนู้น

มุมนี้คือเห็นภาพหน้าเขาแต่เขาก็ใส่หน้ากากอนามัยนะ
ผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคนนี้จักรยานยนต์เนี่ยสีแดง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
บนถนนย่านน่านพยาวนะคะ

คนขับรถกระบะเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ส่วนมอเตอร์ไซคันนี้เป็นรถจักรยานยนต์สีแดง
ป้ายทะเบียนเห็นนะเมื่อกี้

ซึ่งคนขี่เป็นผู้หญิงใส่หน้ากากอนามัย
ชาวเน็ตเนี่ยนะคะก็มาตำหนิการขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนนี้ถล่มทลายเลยค่ะ
เพราะรถกระบะดูสภาพสิคุณเห็นไหม
คือพังยับข้างหน้าค่ะหมดเลยแล้วคนขับกระบะเนี่ยสาหัสด้วย ครับ
มันเป็นความประมาทเป็นความมักง่าย

แทนที่ผู้หญิงคนนี้จะจอดมาช่วยเหลือหน่อย

แต่ขับกลับไปเลยค่ะขี่หนีไปเลยแล้วย้อนสอนด้วยตรงนั้น
เธอน่าจะสมควรได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เป็นพฤติกรรมของเธอนะ
เพราะว่าเธอก็ต้องระวังไว้ในอนาคต
ถ้าออกขวาแบบกระทันหันแบบนี้แล้วถนน
มันถนนใหญ่ไงคุณรถมาเร็วเนี่ย
ไม่โดนกับตัวเองแต่ทีนี้มันก็ทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บนะครับ

ทีนี้เดี๋ยวพาไปต่อค่ะพาไปดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีกันหน่อย
มอเตอร์ไซค์ในวงกลมสีแดงนี้ให้ดีนะคะ
ย้อนสอนอีกแล้ว ย้อนสอนมาค่ะบนถนนสายสามสามสามอู่ทองอู่ทองด่านช้าง
แล้วดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ย้อนสอนมาจนทำให้กระบะเนี่ยชนแบบเต็มแรงอะค่ะ ครับ
แล้วดูกล้องวงจรปิดคือมันมีหลายมุมอะนะคะ
คือพอเขาออกมาจากวัดเนี่ยก็เลาะซ้ายมา
แล้วโดนกระบะสี่ประตูคันนี้ชนจนลอยทั้งคนทั้งรถเลยนะคะ
คือเลาะขวาย้อนสอนมาแล้วก็จะออกซ้ายกระทันหันอีกนะครับ
พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคนขับรถคือคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
คือนายสมยาศรีลาดีอายุหกสิบสามปีเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
ส่วนลูกสาวของนายสมยาก็บอกว่าพ่อเขาก่อนที่จะมาประสบเหตุ
พ่อไปสอยมะขามเทศแล้วเอามาให้ญาติที่อยู่ในวัด
พอหลังจากให้ญาติเสร็จแล้วก็คงจะรีบกลับบ้าน
สอยมะขามเพิ่มอีกเลยรีบไง
ขี่ย้อนสอนจนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ